สวัสดีครับต้องตามกันต่อเรื่องการแก้ปัญหาโรงพยาบาลเอกชนคิดค่ายาค่ารักษาแพงเกินเหตุ
ผมได้ขีดเส้นใต้เรื่องนี้มาแล้วหลายครั้ง
เพราะมุ่งหวังที่จะให้เห็นการแก้ปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จถาวร
จะได้เป็นเหมือนประเทศอื่นที่เขาแก้ปัญหานี้ได้
บ้านเราเนี่ย ใกล้ๆบ้านเราหลายประเทศ
สิงคโปร์มาเลแต่ก่อนนี้ก็เหมือนกันแบบนี้แหละ
โรงพยาบาลเอกชนคิดค่ายาค่ารักษาพยาบาลแพงมาก
เขาก็เดินหน้าแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้ไปดูสิครับ
ค่ายาค่ารักษาค่าพยาบาลทั้งหลายทั้งปวงโรงพยาบาลเอกชน
เขาอยู่ในฐานะที่ให้ความเป็นธรรม กับคนป่วยผู้บริโภค
ของเราเนี่ยในช่วงรอยต่อของการแก้ปัญหา
ถ้าปล่อยให้เรื่องเงียบเดี๋ยวก็ เดี๋ยวกระบวนการแก้ปัญหา ก็จะสะดุดหยุดชะงัก
ฉะนั้นต้องคอยตามหน่อย คอยตามหน่อย
เพื่อให้กระบวนการแก้ปัญหากระชับ เร่งรัด ฉับไวมากขึ้น
วันนี้ถือว่ามีข่าวดีครับ ถือว่ามีข่าวดี
เพราะมีข่าวมาจากรองอธิบดีกรมการค้าภายในคนหนึ่ง
ชื่อคุณประโยชน์เพ็ญสุข คุณประโยชน์เพ็ญสุขเนี่ย
ให้ข้อมูลว่า ขณะนี้

การค้าภายในได้เปิดตัว ศูนย์กำกับดูแลการดำเนินการตามมาตรการ
เกี่ยวกับยารักษาโรคเวชภัณฑ์และบริการทางการแพทย์ขึ้นมาแล้ว
ชื่อศูนย์นี่ยาวหน่อย ถามว่าศูนย์นี้ อยู่ที่ไหนยังไง
ศูนย์ดังกล่าวตั้งอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ครับ
ศูนย์แห่งนี้ มีใครไปอยู่ที่ศูนย์บ้าง มีตัวแทนสถาบันการศึกษา มีนักวิชาการและตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่นั่น
เขามาช่วยกันเป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าหน้าที่ กรมการค้าภายใน
แล้วหน้าที่เขาเขาจะทำอะไรฮะ เขาจะเข้าไปตรวจสอบมาตรการต่าง
ตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
ให้ไปตรวจสอบว่าโรงพยาบาลเอกชน ได้ปฏิบัติตามมาตรการเหล่านั้นหรือไม่
ถ้าพบว่าไม่ปฏิบัติตาม จะมีการดำเนินคดี ทันที นี่หน้าที่ของศูนย์
เท่านั้นยังไม่พอ ท่านรองอธิบดีบอกว่ามีศูนย์อยู่เฉยๆนั่งอยู่นิ่ง
เอาไม่อยู่หรอก มันจะมีนี่ด้วยครับหน่วยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยเคลื่อนที่เร็ว
นี่วันนี้ก็มีหัวข่าวว่า ส่งทีมเคลื่อนที่เร็ว
ลุยส่องโรงพยาบาลเอกชน เอาผิดโขกค่ายาแพง
หน่วยเคลื่อนที่เร็วมีหน้าที่ทำอะไรครับ มีหน้าที่ออกไปตรวจสอบโรงพยาบาลเอกชนว่า
โรงพยาบาลไหนปฏิบัติตามมาตรการนี้ไหม มีโรงพยาบาลไหนไม่ปฏิบัติตาม
สิ่งที่จะต้องปฏิบัติตามมีอะไรบ้างเช่น
โรงพยาบาลต้องออกใบสั่งยา ตามมาตรการตามมาตรฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือเปล่า
เพราะอันนี้สำคัญนะ ถ้าใบสั่งยาเขียนให้รู้กัน
ระหว่างหมอกับโรงพยาบาลในเอกชนในโรงพยาบาลกับฝ่ายจ่ายยาเนี่ย
เอาใบสั่งยาไปโรงพยาบาลเอาไปไปซื้อยาข้างนอก
ร้านขายยาจัดให้ไม่ถูก เพราะว่า เขียนให้เป็นที่รู้กัน
ในโรงพยาบาลอันนี้ไม่ได้ ในใบสั่งยาเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานอย่างนี้
ชื่อสามัญทางยาเขียนชัดหน่อย ไม่ใช่หวัดซะจนจัดยาไม่ได้
ชื่อทางการค้าของยา รูปแบบของยา ขนาดปริมาณ ให้เท่าไหร่
จำนวนวิธีใช้และระ
เวลาในการใช้นี่ต้องประกอบไปด้วยเหล่านี้
ฉะนั้นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยต้องไปสอดส่อง
ไปดูซิว่าหมอ เวลาสั่งยาเนี่ย สั่งสั่งครบตามมาตรฐานนี้ไหม
ไม่งั้นแล้วเอาไปซื้อยาข้างนอกไม่ได้ครับ
มีทางเดียวเท่านั้นต้องซื้อในโรงพยาบาล
ส่วนใบแจ้งราคายาอันนี้สำคัญ
เพราะที่เราไปจ่ายค่ายาแพงไม่รู้ตั้งกี่สิบกี่ร้อยเท่าตัวเนี่ย
เพราะว่าไม่มีใบแจ้งราคายา
ใบแจ้งราคายาต้องประกอบด้วยชื่อยา
ตามใบสั่งยาและราคาต่อหน่วยของยานี่ระบุไว้อย่างนี้นะ
ถามว่า ถ้าพบว่าไม่ปฏิบัติตามนี้ จะเจออะไร
ก็เคยบอกไว้แล้วว่าโทษนั้นถึงขั้น
จำคุกนะ จำคุกได้ถึงห้าปีนะไม่เกินห้าปี
ปรับ หนึ่งแสนบาท หรือ ทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนโทษของการไม่แจ้งราคายาอันนี้แยกออกมานะ
โทษของการไม่แจ้งราคายาราคาจำหน่าย
อันนี้โทษจำคุกน้อยลงมาหน่อยโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกัน
แล้วก็จะมีเพิ่มอย่างนี้
จะปรับอีกไม่เกินวันละ สองพัน บาทไปเรื่อย
จนกว่าจะแจ้งให้เรียบร้อย

ส่วนศูนย์กำกับดูแลนี้เนี่ยถามว่า

อย่างที่บอกเมื่อกี้จะมีหน่วยไปตรวจสอบโรงพยาบาล

ให้ คนไข้ที่เจอปัญหาไปร้องเรียน
นี่แหละที่เรียกว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ถ้าหน่วยเคลื่อนที่เร็วพบการกระทำความผิด

ถามว่าผลจากการตรวจ
มาออกการออกมาตรการนี้เป็นยังไง

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้มีโรงพยาบาลเอกชนจำนวนหนึ่งร้อยเก้าแห่ง
จากทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสาม แห่ง
ได้ส่งข้อมูลต้นทุนยาและค่ารักษาพยาบาล
มายังกรมการค้าภายในแล้ว
ส่วนผู้ผลิตผู้นำข้าวผู้แทนจำหน่ายจำนวนหนึ่งร้อยสิบสามราย
จากทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก ราย
ก็ได้ส่งข้อมูลให้กรมการค้าภายในแล้วเหมือนกัน

ก็แปลว่าเขาให้ความร่วมมือ
คาดว่าผู้ที่เกี่ยวข้องน่าจะส่งข้อมูลมาได้ครบทั้งหมด
ภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมอีก สองสาม วันนี้
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่กำหนดให้ส่งข้อมูลได้
แล้วในรายงานนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่าโรงพยาบาลในเครือที่ใหญ่
เช่น โรงพยาบาลกรุงเทพ กับโรงพยาบาลในเครือของเขาเนี่ย
ของหมอปราเสริฐปราสาททองโอสถเนี่ย
ส่งข้อมูลยาให้ถูกต้องแล้ว
ข้อมูลยาก็คือว่าราคาต้นทุนซื้อมาเท่าไหร่แต่ละอย่างจำหน่ายเท่าไหร่
เห็นไหมครับ ว่า นี่เป็นการ คืบหน้าที่ทำให้เราสบายใจขึ้น
เอาละนอกจากศูนย์กำกับดูแลแล้ว

กรมการค้าภายในจะเปิดศูนย์รับเรื่องร้องราวร้องทุกข์
เฉพาะเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ศูนย์นี้จะตั้งอยู่ที่ชั้นสามกรมการค้าภายในอยู่ชั้นสามนะ
ศูนย์นี้จะไม่รับเรื่องร้องเรียนเรื่องอื่น

เรื่องอื่นไปร้องไปร้องที่อื่นไปร้องจุดอื่น
แต่ที่นี่ ศูนย์นี้จะรับเฉพาะคนที่ ไปรักษาพยาบาล
แล้วถูกคิดราคาแพงเกินเหตุ
ถูกโขกราคาแพงเกินเหตุไปที่ศูนย์นี้
ฉะนั้นจะเห็นว่าตอนนี้เขาทำงานคู่ขนานสองทาง
เปิดศูนย์รับร้องทุกข์ร้องเรียนเป็นการเฉพาะ

ที่เร็วไปตรวจ ไม่ต้องรอให้คนมาร้อง สาม ทั้งเรื่องค่ายาค่า
อะไรต่ออะไรต่างเนี่ยต้องมีมาตรฐานหมด ฉะนั้น ถือว่านี่
คือความคืบหน้า ของหน่วยราชการกรมการค้าภายในที่ลง
ดำเนินการเรื่องนี้ หน่วยงานอื่นก็ให้ความร่วมมือกัน
เราจึงคาดหวังกันว่าจากนี้ไปเนี่ย พอกันที ไอ้ที่เป็น
อะไรนิดนิดหน่อยหน่อยเป็นนิดนิดหน่อยหน่อยไปโรงพยาบาลนิดเดียว
เจอกันเป็นเป็นพันเป็นหมื่น
ข้าวรักษาอะไรนิดหน่อยแพงจนกระทั่ง จนกระทั่งสู้ไม่ไหว
อันนี้ เราก็หวังว่ามาตรการที่ออกมานี้อย่างต้องต่อเนื่อง
นะอย่าวูบวาบนะอย่าไฟไม่ฟังนะ ไม่ใช่เรื่องเงียบแล้ว
กลับมาเหมือนเดิม นี่ไงฮะเป็นหน้าที่จะต้องติดตามติดตามเป็น
ระยะระยะ ถ้าสำเร็จเราก็จะเหมือนนานาอารยประเทศที่เขา
แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เพราะเขาก็เจอกันมาเหมือนเรานี่
แหละ เหมือนเรานี่แหละ ก็ตามเรื่องนี้ให้กำลังใจเจ้าหน้า
ที่ทุกคนครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับอาจารย์ติด
ตามกันอย่างเข้มข้นเลยนะฮะก็อย่างที่อาจารย์บอกต้องเข้มข้นและ
ต่อเนื่องนะฮะไม่ใช่เดี๋ยวสักครู่ในศูนย์ปิดไม่มี
นะฮะ กลับไปเหมือนเดิม ฝากไว้นะครับขอบคุณอาจารย์
สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยที่มา
ส่วนกรณีของคุณแม่ที่พาลูกชายวัยสิบห้าปี
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่นนทบุรี
แล้วก็มีการต้องเรียกเงินวางมัดจำหนึ่งแสนบาท
เรื่องนี้คงต้องมีการตรวจสอบกันต่อ
เพราะว่าทนายรณรงค์แก้วเพชรเขารับเรื่องไว้ให้